คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะครับ ค่ะ
เด็กนักเรียนชั้นปสี่ปสี่อายุก็ประมาณเก้าขวบสิบขวบ
โคราชเป็นนักเรียนชายนะครับ
วันนี้แอบเอาปืนของพ่อไปจากบ้าน
พ่อเนี่ยเป็นทหารแต่คุณพ่อไปราชการที่อื่น
ปืนพกแบบนี้ฮะเด็กแอบออกไปโรงเรียน
โอ้โหแล้วเด็กปสี่เขาแบบกลั้นไกลอะไรเป็นได้ยังไงไม่รู้นะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าถ้าไม่เคยเห็นพ่อ
พ่ออาจจะเคยทำให้ดูสอนลูกไว้
หรือว่าอาจจะเคยเห็นพ่อหรืออาจจะไปดูตามยูทูป
ตามอินเทอร์เน็ตอะไรพวกเนี้ยเด็กก็คงจะปึ๊กกักกักเป็น
เอาไปโชว์เพื่อน แล้วก็ทำแบบนี้แหละโชว์เพื่อน ค่ะ
กระสุนมันออกมานัดหนึ่งฮะ มันใส่เพื่อนเข้าไปตรงหน้าอก โอ้โห
หน้าอกด้านขวาฮะ ทะลุปอดออกไปทางหลังเลยนะครับ
นี่คือเพื่อนที่โดนลูกกระสุนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะโอ้โห เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสายสายวันนี้ครับ
ที่โรงเรียนสุขานารีในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนชั้นสามของอาคารเจ็ด
เป็นห้องเรียนของนักเรียนชั้นปสี่ทับสี่
แม่เห็นแล้วแบบ แล้วอาการหนักเลยอะ
คุณเขียนมาสอนคือเด็กเนี่ยร่างกายเขายังไม่มีกล้ามเนื้ออะไรเยอะ
ใช่ มันก็ทะลุจากด้านหน้าไปด้านหลังเลย
นี่ขนาดน้องคนเจ็บนี่จะเป็นแบบปสี่แบบอวบหน่อยนะนะ
แต่ยังแบบพุ่งทะลุออกข้างหลังไปเลยอะนะครับ

ความคืบหน้าเดี๋ยวเราตามให้ว่าตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงนะครับ

หลังเกิดเหตุนะครับทั้งผู้ปกครองหรือว่าท่านผอโรงเรียนนะครับนายเดชารวมใหม่
ภูมิในการโรงเรียนสุขานารีแล้วก็ครูด้วย
ก็ไปติดตามอาการของเด็กอย่างใกล้ชิดที่โรงพยาบาลนะครับ
เยื่อหุ้มปอดนี่ฉีกขาดทั้งสองข้างนะฮะกระสุนเจาะเข้าที่ชายโครง
ที่เป็นซี่โครงด้านขวาทะลุหลังฝั่งซ้ายนะครับต้องผ่าตัดนะครับ
ส่วนคนที่เป็นผู้ยิงใส่เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเพื่อนร่วมชั้นด้วยกันเอง
เป็นเด็กนักเรียนชายห้องเดียวกันปสี่ทับสี่
ซึ่งจากการสืบสวนนะครับเด็กนักเรียนชายคนนี้มีคุณพ่อเป็นทหารนะฮะ
เป็นทหารสังกัดกองทัพภาคที่สองในอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ส่วนคุณแม่เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวเมืองโคราชเช่นกัน
นี่น้องนะฮะที่ไปเอาปืนพ่อมา น้องหนูดูอยู่นะวัยรุ่นด้วยนะ
อย่าเลยนะอย่าไปทำแบบนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยรับผิดชอบกันไม่ไหวนะ
เด็กคนนี้นะฮะขโมยปืนของพ่อมาที่โรงเรียนในวันนี้นะครับ
วันนี้พ่อไปอบรมต่างจังหวัดพ่อไม่ได้เอาปืนไปด้วยนะ
น้องเอาปืนมาโรงเรียนพอมาถึงห้องเรียนก็หยิบปืนออกมา
โชว์ให้เพื่อนดูนะครับแล้วปืนลั่นถูกเพื่อนร่วมชั้นบาดเจ็บสาหัส
เนี่ยฮะจังหวะเอาขึ้นมาโชว์ ชักปืนไปชักปืนมาเหนียวไปเหนียวมาปึ้งไปเลย ค่ะ
พอเกิดเหตุขึ้นมานะครับได้ยินเสียงปืนครูนะครับเจ้าหน้าที่
ที่ได้ยินเสียงก็มาดูแล้วก็ช่วยนำตัวเด็กที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนผู้ปกครองที่ทราบข่าวก็พากันมาที่โรงเรียนนะฮะ
เขาก็เป็นห่วงลูกหลานกันนะครับก็มารับกลับบ้านกันก่อนล่ะ
เกรงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกโรงเรียนก็วุ่นวายด้วย
แต่ทางโรงเรียนบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ห้องอื่นก็เรียนกันไป
เอาปสี่ทับสี่ห้องเกิดเหตุนั่นแหละอันนี้กลับบ้านได้

ผู้ปกครองของเด็กชั้นปสี่ทับสี่คนหนึ่งนะครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวว่า ลูกของเขาเนี่ย
เคยเห็นว่าเพื่อนที่ขโมยปืนพ่อมาวันนี้แล้วเกิดเหตุอะ
เคยเอาปืนมาโชว์ให้เพื่อนดูตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะ
ก่อนปิดปีใหม่เอามาครั้งหนึ่งแล้ว
แล้ววันนี้ยังเอามาอีกนะครับ
ตอนนั้นน่ะที่ผู้ปกครองคนนี้เขาบอกว่าลูกเขามาเล่าให้ฟังเนี่ย
ยังถามลูกอยู่เลยว่าแล้วปืนจริงหรือปืนปลอมอะลูก
เพื่อนบอกว่าเอาปืนพ่อมาโชว์เนี่ย

เอามาอีกฮะเป็นเรื่องจนได้ครับนะ เพื่อนบาดเจ็บเลยนะฮะ ส่วนเพื่อนร่วมชั้นก็บอกนะฮะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะเพื่อนสองคนทั้งคนเอาปืนมากับคนที่บาด
เจ็บเนี่ยอันนี้เพื่อนร่วมชั้นบอกนะเขาก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยถูกกัน
ตอนที่เอาปืนมาโชว์ใส่กันแล้วก็กระสุนลั่นออกไป
แต่ทางผู้ปกครองบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้

เพราะก็เข้าใจว่าโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนสามพันกว่าคน
การที่ครูจะดูแลเนี่ยมันก็คงไม่ทั่วถึง
เด็กเดินเข้าโรงเรียนจะเปิดกระเป๋าเปิดเป้ดูทุกคนมันก็คงลำบาก
เด็กก็แอบซ่อนเอาไปถึงห้องเรียนจนได้
แล้วเด็กปสี่อายุแค่สิบขวบก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะไปแอบเอาปืนพ่อมาโรงเรียน
ถ้าจะโทษก็ขอโทษผู้ปกครองของเด็กที่เก็บปืนไม่มิดชิด
จนทำให้ลูกเนี่ยแอบเอาปืนมาที่โรงเรียนได้
พันธุ์ตำรวจเอกกฤติยาเหลาประสบวัฒนาภูมิกับการสพเมืองโคราช
บอกว่าเด็กที่ก่อเหตุที่แอบเอาปืนพ่อมาโรงเรียน
เท่าที่ตำรวจได้ข้อมูลนะคือเพิ่งเอามาวันแรก
เอามาเป็นครั้งแรกนะครับแต่มีผู้ปกครองเขาบอกว่าลูกเขาบอกว่าเคยเห็น
แต่ตำรวจบอกว่าเท่าที่ได้ข้อมูลเนี่ยเพิ่งเอามาวันนี้เป็นวันแรก
คาดว่าเด็กแอบจะคงไปแอบเห็นจุดที่พ่อเอาปืนไปซ่อนเก็บไว้ที่บ้าน
วันเกิดเหตุคือวันนี้พ่อไม่อยู่บ้านก็แอบหยิบปืนพ่อมาที่โรงเรียน
เพื่อเอามาอวดเพื่อน ช่วงเกิดเหตุช่วงสายสายวันนี้เป็นช่วงที่ทางโรงเรียนมีกิจกรรม
ทำบุญตักบาทปีใหม่ เด็กบางส่วนก็เล่นอยู่บนห้องนะครับเด็กบางส่วนก็ลงไปร่วมกิจกรรม
เด็กที่นำปืนออกมาเล่นเนี่ยก็เอามาโชว์เพื่อนแล้วก็ลั่นใส่เพื่อนจนบาดเจ็บ
ส่วนวิธีที่เด็กยิงปืนเป็นอาจจะชักปืนหรือว่าลั่นไกลก็แล้วแต่
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เป็นไปได้ว่าเด็กจะศึกษาจากทางยูทูปหรือตามอินเตอร์เน็ตนะฮะ
แล้วก็เอามาเล่นนะครับแล้วก็ลั่นใส่เพื่อนซึ่งเพื่อนที่ถูกปืนลั่นใส่เนี่ย
ตำรวจบอกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันนะฮะที่มีข้อมูลว่า
เหม็นกัน เขม่นกันไม่ค่อยถูกกันเนี่ยแต่ตำรวจบอกว่าถามแล้วเนี่ยเด็กบอกว่าสนิทกัน
น่าจะไม่เจตนานะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนทางกฎหมายนะ
ก็เป็นเด็กอายุเพิ่งสิบขวบแต่มันก็มีขั้นตอนอยู่ในการดำเนินคดี
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องดูแลเด็กที่บาดเจ็บ
แล้วก็ต้องไปคุยกับเด็กที่ก่อเหตุ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ อืม
ผู้มนุยการโรงเรียนสุขานารีก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจเด็กที่ถูกยิง
ได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็ไปคุยกับทางครอบครัวของเด็กที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ยังอาการสาหัสอยู่คุณหมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ทีมแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครก็ทำการผ่าตัดจนปลอดภัยก็เบื้องต้นมีการช่วยเหลือในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ทีนี้ค่ะในส่วนของเด็กที่ก่อเหตุนะคะอยู่ระหว่างการสอบสวนสอบปากคำเด็กนะคะ
อาจจะให้ต้องเด็กอาจจะต้องให้เด็กไปพักที่บ้านพักเด็กแล้วก็ให้สหวิชาชีพสอบสวนร่วมกับตำรวจ
ซึ่งพอไปถึงขั้นตอนตรงนี้ค่ะต้องมีการคุยกันกับทางผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คือผมผมเรียนเสมอว่าครูประจำชั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนประเมินคนแรกเลยนะครับว่าในเด็กนักเรียนในแต่ละชั้นเนี่ยพฤติกรรมเป็นอย่างไรแล้วก็มีอะไรผิดแปลกหรือไม่ก็ต้องรีบแก้ไขนะฮะแล้วขณะเดียวกันต้องขอความร่วมมือทางผู้ปกครองฮะอาวุธไม่ว่าจะมีดปืนต่างๆเนี่ยต้องเก็บไว้แล้วก็ต้องตรวจตาดูเสมอว่าหายไปจาก
รู้ว่าหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมทำบุญตักบาตรเด็กนักเรียนก็แยกย้ายกันขึ้นห้องเรียนนะคะครูประจำชั้นก็เลยไม่เห็นช่วงที่เกิดเหตุจริงๆตัวเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะทางคุณครูประจำชั้นบอกว่าก็เป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนที่ผ่านมาก็ได้มีการคุยกับผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุมาโดยตลอดว่าเด็กอารมณ์ร้อนนะคอยกำชับว่าให้ดูลูกหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะส่วนประเด็นที่ผู้ปกครองของนักเรียนที่เรียนอยู่
เดียวกันบอกว่าเด็กเอาปืนมาเล่นตั้งแต่ก่อนปีใหม่ เอามาเล่นแล้วครั้งนึงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกผ อโรงเรียนบอกว่าเรื่องนี้ขอตรวจสอบก่อน อันนี้ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวตรวจสอบก่อนนะคะอ่า ครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ทางโรงเรียนบอกว่าก็จะเพิ่มมาตรการให้เข้มงวดมากกว่าเดิมค่ะ
เด็ก เขา มีเขาเรียกว่ามีมี เหมือนอาจจะเป็นคนที่
ผู้ปกครอง เด็กที่เกี่ยวข้องอันนี้ผม
ผมไปสอบถามหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะฮะ
นี่เขาเป็นคนชอบเล่นปืนชอบเล่นอะไรที่มันแข็งไหมคะ
ในข้อมูลนี้ในเบื้องต้นผมยังยังไม่ทราบ
ส่วนทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
คุณหมอเชิดศักดิ์แสงสิริทองชัย
ผู้ช่วยผู้มนุยการด้านกิจกรรมพิเศษ
ก็บอกว่าอาการของน้องที่ถูกลุกหลงถูกยิงเนี่ย
ก็ผ่าตัดไปสามชั่วโมงตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าโมงเย็น

พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ถือว่าบาดเจ็บรุนแรง
แต่ผ่าตัดได้เร็วนะคะคือมาส่งโรงพยาบาลได้เร็ว

ก็เลยไม่มีส่วนไหนที่น่าเป็นห่วงค่ะ
ทะลุปอดลงมาที่กระบังลม แล้วก็เฉี่ยวตับ แล้วก็ทะลุกระเพาะไปติดอยู่ที่ม้ามทะลุม้าม แต่จากการผ่าตัดเนี่ยได้ได้รับผลผลสำเร็จในการผ่าตัด สามารถเย็บซ่อมแก้ไขได้ทุกจุดครับ คืออาการณขณะนี้เนี่ยคุณหมอก็ยืนยันว่า
น้องที่บาดเจ็บอาการปลอดภัยแล้วค่ะแต่ยังไม่ฟื้นนะฮะก็ด้วยยาสลบนะครับ
พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ที่ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่ของน้องที่เจ็บมานะฮะ
แม่บอกว่าเอาละก็ฟังจากคุณหมอแล้วล่ะแต่มันก็ยังกังวลอะ
นำตัวเด็กที่ก่อเหตุไปสอบสวนที่บ้านพักเด็กนะครับก็มีผู้ปกครองของเด็กไปร่วมรับฟังด้วยนะฮะ เด็กก็อยู่ในอาการที่ให้ข้อมูลได้นะครับ แล้วก็เปิดเผยว่าได้แอบเอาปืนของพ่อมาโรงเรียนเพื่อมาอวดแล้วก็มาโชว์เพื่อนจริง แต่ไม่ได้ทะเลาะกับเพื่อนที่บาดเจ็บ
ทั้งตัวน้องเองและผู้ปกครองอะนะคะ ก็มีความรู้สึกวิตกกังวลพอสมควรอะนะคะ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ปืนทำให้เพื่อนบาดเจ็บอะนะคะ
น้องให้ข้อมูลว่าต้องการที่จะเอาปืนเนี่ยออกมาให้ให้เพื่อนเห็นว่าเนี่ยเป็นปืนจริงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จับขึ้นมามามาดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก้าขวบสิบเอ็ด

ตามตามหลักฐานตามข้อที่จริงที่พบอะก็ไม่ได้มีการพูดถึงในเรื่องของของการทะเลาะกัน
จะต้องมามาใช้อาวุธปืนมายิงอะไรอย่างนี้นะคะ
นี่เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กที่นครราชศรีมาได้ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
แล้วก็ทางผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุเขาก็ขอรับเด็กเนี่ยกลับไปดูแลต่อที่บ้าน
ทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ทำบันทึกข้อตกลงกับทาง บ้านพักเด็ก
เพื่อยืนยันว่าคุณจะสามารถสอดส่องดูแลพฤติกรรมของลูกคุณได้
คุณต้องรับรองนะครับ ต้องรับรองเลยล่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปมีปัญหาอีกนะครับ
เขาก็ถือว่ายังเป็นเด็กมากยังไม่เข้าสู่โหมดเยาวชนเลยอะนะ
จึงไม่ต้องรับโทษทางคดีอาญาเด็กยังเป็นผู้เยาว์
เพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้ไปอยู่ในความดูแลของครอบครัว
แต่เจ้าหน้าที่จะไปติดตามดูพฤติกรรมการดูแลของผู้ปกครอง
ต้องเก็บให้พ้นมือเด็กอะต้องล็อกต้องใส่เซฟต้องอะไรให้ดีอะ
คือผมอยากให้คุณพ่อที่เป็นทหารเนี่ย
คืออยากให้ออกมาเปิดเผยให้ข้อมูลอยู่เหมือนกันนะ
คือไม่ใช่อะไรหรอกจะได้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกครอบครัว
คุณพ่ออาจจะบอกว่า เก็บดีแล้ว

หรือที่ผ่านมาลูกชายมีพฤติกรรมในการดูหรือเห็นหรืออะไรยังไง

แต่เด็กแค่ปสี่ปืนไม่ได้เบานะ
ที่เด็กจะหยิบปืนเอาปืนใส่กระเป๋าไปโรงเรียนได้เนี่ย
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูก่อนออกจากบ้านต้องเห็นว่าเด็กถืออะไรไปอะไรแบบนี้
คือปสี่เก้าขวบสิบขวบเนี่ยเขารู้แล้วว่าปืนจริง
แสดงว่าเขาต้องตัดสินใจแล้วว่าเขาทำไมเขาถึงจะเอาปืนจริงไปโรงเรียน